ทองไงแต่ว่าคราวนี้มันบุกเข้ามาในบ้าน

คุณยายชักไม่มั่นใจจะมาดีหรือเปล่า
ยังไงให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยดีกว่าค่ะ

ตะกร้าผ้าก็คงจะมาช่วย

ตัวมันล่ำเลยมาซุกอยู่ใต้ใต้โต๊ะไม้ตรงนี้

แนบเนียน มันดูย่น
มันดูเหมือนตะแกรงอะไรสักอย่างกันนะ

มันเข้ามาที่บ้านของคุณยายนะคะ
บ้านเล็กที่สิบเก้าซอยประชาอุทิศสิบเก้า
ถนนประชาอุทิศแขวงทุ่งครุเขตราชบูรณะกรุงเทพ
พอกู้ภัยทราบแล้วก็รีบมาเลยค่ะ
ใช้เวลาในการจับเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเอง

แล้วจับมาได้เนี่ยเอามาวัดสิ

ความยาวเนี่ยสักประมาณสองเมตรครึ่งตัวใหญ่นะ
ก็พอสมควร ใหญ่อยู่น้ำหนักร่วมสิบกิโลกรัมค่ะ
อะจับได้แล้วสบายใจก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ ยังไง
คุณยายุพินคงสร้อยสิริอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วดูดินะ
คุณยายบอกตอนนั้นก็อยู่บ้านกำลังทำอาหาร
ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาในบ้านจากข้างหลังบ้าน
ยายตกใจสิใครมาแอบเข้าบ้านฉัน
ก็เดินไปดูปรากฏว่าเจอตัวเงินตัวทองตัวนี้
ค่อยคลานเข้ามาในบ้านกะจะมาแบบเนียนนะสิเออ
แต่สุดท้ายนะคะคุณยายจับได้ซะก่อน
คุณยายเห็นดังนั้นคุณยายพูดกับนวลทองเลยว่า

เสร็จแล้วมันก็มุดเข้าไปนอนใต้โต๊ะไม้เลยจ้า
อยากจะให้โชคให้ลาบแล้วแต่เขามาแล้วเนี่ย
มาพักผ่อนก่อน โอ้ยแบบนี้ไม่ได้
คุณยายบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะก่อนหน้านี้
เคยมีตัวเงินตัวทองเข้ามาบ้านแล้วครั้งหนึ่งนะ เคยแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ตอนนั้นตัวเล็กคราวนี้มาอีกตัวใหญ่
ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่า บอกว่า ก็อาจจะมาบอกไง
ผมโตใหญ่แล้วครับ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับเป็นหนุ่มแล้วครับ
ต้องมาบอกเออเต่าสุดท้ายนะ
เรื่องราวเป็นยังไงต่อไปฟังคุณยายุพินเจ้าของบ้านเลยค่ะ
แล้วตอนที่เขาเคยเข้ามาเนี่ยยายถูกหวยไหมตอนนั้น
ถูกเคยถูก ถูกด้วยอืมก็เลยเชื่อ
ตัวใหญ่น่าจะโชคใหญ่ ก็จะโชคใหญ่บอก ตกใจบอกอ้ายถ้ายายถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
จะให้กับข้าวกินทุกวันเลยว่า ทีนี้ถ้าเกิดยายถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
มันมันย้อนกลับมานี่ยายจะทำไง ไม่รู้จะทำไง ก็กลัวด้วยตัวใหญ่อะ อ้าว
ง่ายเลยเห็นไหม เออ แต่ไปสัญญิงสัญญาไว้แล้วไง
จะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จะเลี้ยงข้าวทุกวันเลย
แล้วถ้ามันมาทุกวันทำไง ยายก็เพิ่งนึกได้เอ้า กลัวสิ
ก็ก็กลัวสิ เออเอายังไงล่ะไม่เป็นไรกลัวก็สู้อะ
ยายบอกเดี๋ยวเนี่ยจะเอาเลขที่บ้านเห็นไหมเลขที่บ้านคุณยายสวยนะ
บ้านเลขที่สวยจังเลย บ้านเลขที่สิบเก้าอยู่ในซอยประชาอุทิศสิบเก้า
เออนะคุณยายบอกเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคนะคะรวมไปถึงมีบ้านเลขที่เก่าด้วย
เห็นไหมด้านบนบ้านคงสร้อยซีรีเลขที่สองหกสามทับหนึ่ง
หมู่สี่บางมด ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือหรือคุณยายบอกเอ๊ะ
บางทีขอคิดอีกทีอาจจะเอาอายุของคุณยายเอง
ไปเสี่ยงโชคก็ได้ ก็แล้วแต่จะสะดวกแบบไหน จะลงทุนเท่าไหร่ ใช่
แล้วแต่ ชี้ชี้หน่อยชี้หน่อยดิ อย่าเยอะอย่าเยอะ นะ ชื่ออะไรนะ ไปดู